กำลังจะบอกเลยว่าแน่นอนว่าข่าววันนี้เนี่ยข่าวที่แบบเรียกว่าดังมากที่สุดของวันเลยเนี่ย ค่ะ
คุณแพทย์ ถูกไหมฮะคุณแพทย์นับประพานะครับ

คุณแพทย์เองก็ได้มีการเดินทางไปรับทราบข้อเก่าหา
เรื่องของการฟอกเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ

รับทราบข้อกล่าวหากรณีฟอกเงิน
ขณะที่ทนายความได้มีการเตรียมเงินสด ห้าแสน บาท
เพื่อไปขอประกันตัวในชั้นศาลด้วย
ด้านผู้บัญชาการปรับปรามยาเสพติดนะฮะ
บอกว่ายันนะฮะดำเนินคดีตามหลักฐาน
รวมถึงนะครับบอกว่ามีนักแสดงเอี่ยวแก๊งค้ายาอีกด้วย

เวลาประมาณตอนเก้าโมงเช้าของวันนี้
นะครับคุณแพทย์นรภานะครับนักแสดงสาวภรรยาของคุณเบนเลสซิ่งเนี่ย
ได้มีการเดินทางเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ
เพื่อให้ปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาฐาน
ร่วมกันฟอกเงินและสมคบเพื่อการฟอกเงินนะครับ
ตามที่พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกครั้งที่สอง
หลังพบข้อมูลธุรกรรมทางการเงิน
ได้มีการเชื่อมโยงไปถึงสามี

เหมือนกับสามีเอาเงินโอนมาให้กับทางภรรยา

ทั้งนี้นะฮะหลังที่คุณแพทย์รับทราบข้อเก่าหา
เรื่องของการฟอกเงินนะฮะและสมคบกันฟอกเงิน
ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วเนี่ย
เนื่องจากพบว่ามีความเชื่อมโยงทางการเงิน

ผู้เป็นผู้ต้องหาฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงินนะครับ
ด้านนายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความนักแสดงสาว
ก็บอกว่าได้มีการใช้หลักทรัพย์

ยื่นต่อสารเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว

และหากอนาคตเนี่ยนะฮะมีการแจ้งข้อกล่าวหา

ก็ขณะที่ทางพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขนะฮะ
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

หากคุณแพทย์เนี่ยยอมรับตั้งแต่แรกนะครับ
ว่ามีการรับเงินไปหนึ่งล้านเก้าแสนบาท

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงินเนี่ย
จะทำให้กระบวนการทำงานรวดเร็วขึ้น

มีการระบุนะครับว่าเงินที่ได้มา

ถึงที่มาของเงินก็เป็นเศษส่วนตัว
แต่ตำรวจดำเนินคดีตามพยานหลักฐาน
แล้วก็จะคุมไปฝากขังสารอาญา

ก็ต้องไปยื่นขอประกันในชั้นฝากขังนะครับ

เขาต้องขออนุญาตบอกว่าเขาก็ทำไปตาม
กฎหมายทำตามหน้าที่กระบวนการตามกฎหมาย

รถเมย์เป็นแฟนกันก่อนแต่งงานอย่างนี้นะ
วันหนึ่งพี่ไปทำงานทำอะไรมาเสร็จปุ๊บ

แต่พี่โอนเงินให้ทีนึงห้าหมื่นแสนนึง

เสร็จปุ๊บพี่ถูกจับฟอกเงิน
หาเงินอ้าวไอ้ล้านแปดล้านเก้าเนี่ยไปอยู่ไหนอ๋อ

ซวยเลยรถเมย์บอกหนูไม่รู้เรื่องอะ ใช่ไหมฮะ ใช่
คือถามว่าเจตนาคุณมีไหมผมว่าไม่มีหรอก
อันนี้พูดในฐานะเป็นพี่ของแพทย์นะ

ขอโทษถ้าเกิดว่าอ้างอะไรผิดพูดอะไรผิดไปนะ
ผมมองว่าแพทย์เองเนี่ยเขาก็เรียกว่าทำมาหากินเนี่ย
มีเงินเนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาทที่จะบอกว่าเป็นฟอกเงิน

ถูกต้อง แล้วทนายความตอนแรกทำไมถึงได้แบบ

คุณแพทย์เองก็บอกนะครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย
แล้วก็รู้นะครับว่าอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดี

ประกันตัวเขาบอกเขาจะกลับไปให้นมลูก
น้องไงเขาเลี้ยงเองด้วยไงคะ

จะไม่ให้ประกันจะคัดค้านการประกัน
อย่าเอาเรื่องความสงสารมาเอ่ยอ้างอะไร

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงต่อไป